ค่ะท้ายที่สุดแล้วนะคะดารานักแสดงหนุ่มวัย

ก็เข้ารับการกักตัววันที่ใน
ทุ่มในวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนสามทุ่ม ส่วนน้องโอ๊ต
ก็เล่าต่ออีกนะคะว่าหลังจากที่

ถึงเลยแล้วก็ตรวจทุกสองวัน
คุณหมอก็มาแจ้งตลอดค่ะว่า

เป็นหรือหายกันแน่ซึ่ง วันอาทิตย์วันอาทิตย์นะ

พอช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสองนะฮะ

มันมีข่าวออกมาเนี่ยค่อยตกใจ

หมดแล้วแต่พอออกมาปุ๊บอ้าว